สำหรับดาราสาวคนนี้คุณแตงโม

เขาบอกว่าจะได้กลับมาคืนบันลังความเซ็กซี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ

คือเขามีเรื่องราวนะคะข้อพิพาทกับเพจบันเทิงเพจนึง
ถึงขั้นต้องยื่นโนติสแจ้งเตือนกันเลยล่ะค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะแตงโมก็แจ้งว่าที่ต้องโพสต์ไปเพราะทนไม่ไหว
คือก่อนหน้านี้นะคะเธอก็โดนพาดหัวข่าวบอกว่า
แตงโมตกอับไปขายเสื้อผ้ามือสองแลกข้าวกิน
เธอก็บอกว่าเอออย่าไปโพสต์แบบนั้นเลยนะคะ

กันมาก่อนใช่ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรหรอก
คุณผู้ชมนะคะเพราะว่าได้มีการพูดคุยชี้แจงกันแล้วนะคะ

ที่บอกว่าขายมือสองนี่ก็ไม่ได้ตกอับนะคะ
ก็ยืนยันบอกว่าที่ที่แบบ
แจ้งไปไม่ใช่ดาราขี้วีน

นี่หลายคนก็บอกอ้าวแตงโมเคยให้สัมภาษณ์นี่
ประกาศเลยบอกว่าจะงดเซ็กซี่เพราะว่ามีลูกแล้ว
เธอบอกว่าจริงแล้วรูปทุกรูปให้ลูกสาวได้ดูก่อนนะ
ลูกเขาโตแล้วนะรูปนี้ก็ได้นี่ค่ะคุณแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่สำคัญพอโพสต์รูปเซ็กซี่ไปใช่ไหมคุณผู้ชม

ใช่คือชาวเน็ตก็ถามกันเยอะ

คือแตงโมพูดเองเลยนะคะว่ามันพีคในพีค

แล้วก็เรื่องลายสักเซ็กซี่นี้ด้วยนะคะ

โมเนี่ยตกอับจนโมไม่มีข้าวจะกินแล้วก็ต้องอ่า
ใช้การขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อแลกข้าวกิน
ทำไมการที่เป็นแม่ค้าหรือว่าการที่เรา
ทำมาค้าขายหรือว่าการที่เราดิ้นรน
บันเนี่ยค่ะชื่อเบิร์ตแล้วเบิร์ตก็แปลว่านก
โมก็เลยไปตอบเขาว่าเออตอนนี้แฟนโมชื่อเบิร์ตนะ
แล้วมันก็แปลว่านกพอดีเลย
โมก็เลยแบบเฮ้ยมันแบบมันพีคในพีคนะ
เราไม่ต้องไปสักแบบไม่ต้องไปสักซ้ำอะ
ค่ะนะคะอย่างที่บอกพีคในพีคนะคะ
แล้วก็แตงโมตอนนี้ไม่ได้ชื่อนิดาแล้วนะคะ

ตั้งแต่แรกเข้าวงการเพราะว่าเธอบอกว่าถือเคล็ด
หลายคนบอกว่าเธอจะกลับมาฮอตเซ็กซี่เหมือนเดิมเลย
ตอนพัทรธิดาชื่อที่แบบว่าหลายคนจดจำ

ก็ขอให้ดังเปรี้ยงยิ่งขึ้นไปนะคุณผู้ชม